มีเหตุเรื่องหมากัดคนอีกแล้วคราวนี้กัดจนตาเกือบบอดนะคะเย็บไปยี่สิบกว่าเข็ม
แต่เรื่องนี้น่าจะยาวเพราะ ฝ่ายคนเจ็บบอกว่าถูกหมาบ้านนี้กัด
ฝ่ายเจ้าของหมาบอกว่าถ้าหมาบ้านฉันกัดจริงขอดูหลักฐานได้ไหม
ลองไปดูกันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องนี้คนที่โดนกัดแกชื่อป้านุ้ยค่ะนี่
ตอนแรกใครเห็นภาพนี้อาจจะนึกว่าอุ๊ยป้าแกรถล้มเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
เลือดท่วมขนาดนี้แกบอกแกโดนหมาขย่ำหน้า โอ้ย
ขย่ำเข้าไปที่หน้าจนตาขวาเกือบบอดค่ะ
นุ้ยคือนางสาวธนการแสนเสนยานะคะอายุสี่สิบเก้าปี
หนุยบอกว่าถูกสุนัขพันธ์พิษบูขย่ำจนเจ็บสาหัสเนี่ย
รักษาตัวในโรงพยาบาลนะโอ้โห เย็บไปยี่สิบกว่าเข็ม ครับ
คุณหมอเนี่ยเย็บให้คือเหตุการณ์ต้องบอกก่อนว่าเกิดขึ้นนานแล้วนะ
สี่สิงหาคมค่ะเจ็ดโมงครึ่งวันนี้เราส่งคุณสุชาดาลงไปที่พื้นที่
ก็คือบ้านป้านุ้ยไปคุยกับป้านุ้ยป้านุ้ยบอกว่าวันนั้นน่ะ ป้าขี่มอเตอร์ไซค์
ไปซื้อกับข้าวตามปกติฮะมันก็จะต้องผ่านบ้านหลังเนี้ย
ที่เขาเลี้ยงพิษบูเอาไว้สองตัวไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยมันชอบอยู่หน้าบ้าน
ตัวหนึ่งจะอยู่ในบ้านแต่อีกตัวมันชอบมานั่งอยู่หน้าบ้าน
อืม วันนั้นนะป้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านหลังนี้
ไอ้ตัวที่นั่งหน้าบ้านมันจ้องหน้าป้านี่นี่สองตัวนี้นะครับ
มีตัวหนึ่งอยู่นอกบ้านไอ้ตัวนั่งนอกบ้านมันจ้องหน้าป้า
แล้วมันก็วิ่งไล่กระโจนใส่ป้าจนรถล้มเลยอะแล้วมันก็งับขย่ำเข้าให้ที่หน้าป้า
คางเอยข้อศอกเอยถลอกทั้งแถบป้าก็พยายามจะลุกวิ่งหนีนะ
สู้แรงไม่ไหวมันลุกไม่ไหวจริงจริงสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหหน้าป้าเวอะไปหมดเลย
คิ้วขวาเป็นแผลชะกันเย็บไปเจ็ดเข็มท่อน้ำตาขวาฉีกขาดเย็บไปห้าเข็ม
โอ้โหแก้มซ้ายแผลถลอกเย็บไปแปดเข็มเนื้อที่ฉีกขาดหมอบอกเย็บไม่ได้
ตรงใต้ดวงตาท่อน้ำตาป้าขาดเลยหมอเลยต้องผ่าตัดใส่ท่อซิลิโคนแปดนิ้วพับสองทบ
ร้อยเชื่อมกับท่อน้ำตาเทียมเพื่อให้ประสานกับท่อน้ำตาเดิมที่มันขาดไป
ป้าหมดเงินรักษาตัวเองไปอะแสนกว่าบาทยังดีมีประกันสังคมกับประกันพรบรถช่วยในเรื่องการจ่ายค่ารักษา
ป้าก็ไปคุยกับคู่กรณีเจ้าของหมานะก็มีการเจรจากลายเกลี่ยกัน
แต่มันตกลงเรื่องค่าเสียหายไม่ได้เพราะฝ่ายเจ้าของหมาพูดกับป้าแบบนี้
หมาหนูไม่ได้กัดป้าถ้าหมาหนูเป็นคนกัดเป็นตัวที่กัดป้าจริง
ป้าหาหลักฐานมาแล้วหนูจะยอมจ่าย ตั้งแต่เกิดเหตุป้าบอกคู่กรณีไม่เคยมาเยี่ยมมาดูอาการแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ป้าอยากตั้งทนายดำเนินคดีแล้ว
มันก็จ้องจ้องอยู่สักพักนึงพอหนูถึงตรงหน้ามันมันก็กระโดดทุ่มรถล้มค่ะ
กระโดดทุ่มรถล้มแล้วพอเราล้มไปเราก็พยายามจะลืมตาลุกขึ้น
ซึ่งก็ยังลุกไม่ได้ก็สะบัดเราสองทีก็สติก็ดับวูบไปเลย
ก็คือเราจำได้จำได้ค่ะคือมันนั่งจ้องเราอยู่ก่อนแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ คือเราเราขับรถไปดีดีนี่แหละ
แต่ว่าเขามานั่งจ้องเราคือมาจ้องเราแล้วกระโจนเข้ามาคือรู้เลยเป็นตัวไหน
ใช่ค่ะคือพอเรามาถึงตรงหน้าน่ะโดดทุ่มรถเราเลยค่ะ
คือเรารู้ตัวอยู่แล้วเราก็มองอยู่แล้วว่าเออหมาตัวนี้มัน เอาแน่อย่างนี้
แต่เราก็พอเราก็ไม่คิดว่ามันจะโดดใส่อะค่ะ
แค่คิดจะวิ่งไล่อะไรอย่างเงี้เหมือนหมาไทยส่วนมากหมาไทยชอบวิ่งไล่ใช่ไหมคะ
มันก็จะไม่ถึงขนาดกระโจนใส่รถแล้วก็ล้ม ก็ขี่ขึ้นไปปกติ
แล้วมันก็กระโดดทุ่มรถล้มเลยตั้งแต่เกิดเหตุเขาก็จับหมาใส่กรงไว้ตลอดค่ะ
ก่อนหน้านั้นเขาปล่อยมาเล่นที่ อีกบ้านนึง
ซึ่งเดินแบบหลังบ้านชนกันน่ะนะคะเขาปล่อยมาเล่นอยู่ตั้งแต่สามเดือน
จนช่วงนั้นมันอายุสิบเอ็ดเดือนนะคะมันก็กำลังหนุ่มกำลังคึกอะนะคะ
วิ่งไล่กัดเขาหรือว่าไล่เห่าเขาอะไรอย่างเงี้ย ฟังมาถึงตรงนี้
เชื่อว่าหลายคนก่นด่าและประนามเจ้าของหมาไปเรียบร้อยแล้วลองฟังก่อนค่ะ
ลองฟังเจ้าของหมาก่อน เพราะคุณสุชาดาไปหาเจ้าของหมาพิษบูที่ป้านุ้ยบอกว่า ครับ
ถูกหมาของบ้านหลังนี้กัดด้วยนะคะ ไปถึงนี่ค่ะไปเจอกับนางสาวเยาวลักษณ์เปลื้องนาผล
อายุสามสิบห้าปีเธอเป็นเจ้าของพิษบูคือมันเป็นอเมริกันพิษบูเทอเรีย
สมกับบูลลี่ทั้งสองตัวเพศผู้กับเพศเมียชื่อน้องเพชรกับน้องนินนะคะ
อายุสิบเอ็ดเดือนทั้งคู่ตัวที่ป้านุ้ยบอกว่าเป็นคนมากัดเป็นตัวที่มากัดป้านุ้ยเนี่ย
คือน้องเพชรเพศผู้ เธอบอกว่าเธอเลี้ยงมาสองตัว อ่า
มันเพิ่งอายุสิบเอ็ดเดือนยังเป็นหมาเด็ก ครับอายุยังน้อย
เพราะฉะนั้นนิสัยยังไม่มีพฤติกรรมดุร้ายไม่ได้ไปไล่กัดคนอื่น
มีวิ่งเล่นตามภาษาหมาเด็กบ้างวิ่งออกไปเล่นกับชาวบ้านบ้าง
แต่ยังไม่เคยกัดใครสาเหตุที่เธอบอกกับป้านุ้ยว่า
ให้ป้าไปเอาหลักฐานมาเพราะแบบนี้อืมเธอเชื่อว่าป้านุ้ยอะ
ต้องการโยนความผิดให้กับหมาของเธอเพราะหลังเกิดเหตุ
เธอเห็นป้านุ้ยพยายามตามหาหมาที่อยู่ในบริเวณนั้นแต่ปรากฏว่าเป็นหมาจรจัด
ก็เลยตั้งใจจะโยนความผิดมาหาน้องเพชรหมาของเธอเพื่อเรียกเงินค่าเสียหาย
ครับ ป้านุ้ยเรียกมาสี่แสน ป้านุ้ยบอกว่าหมดค่ารักษาไปแสนกว่าบาท
แต่ว่าได้พรบรถกับประกันสังคมช่วยป้านุ้ยมาเรียกเธอสี่แสน
ที่ผ่านมาเจรจากันสามครั้งป้านุ้ยยอมลดให้เหลือสองแสน
เธอบอกว่าพี่คือถ้ามันเป็นหมาหนูจริงจริงอะ
หนูยินดีรับผิดชอบนะแต่ป้าก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นหมาหนูจริงหรือเปล่า
เพราะหนูก็ไปถามจากชาวบ้านแถวนั้นมีคนบอกว่าป้าแกขี่รถชนหมาหนูด้วย
แต่พอหนูมาดูที่หมาหนูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแผลอะไร
ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงอะป้าแกโดนหมาตัวไหนกัดกันแน่

เราไม่รู้เลยเขาต้องการหาหมาที่มีเจ้าของ
เพราะว่าตอนแรกน่ะเหมือนเขาไปหาหมาที่ชื่อเพนหรืออะไรนี่แหละ
แล้วเขาก็แจ้งว่าไม่ใช่หมาเขาหมาเขาไม่มีเจ้าของอะไรอย่างนี้

หมาไม่ทำมายังไงมาเป็นหมาเราได้
ใช่ทำไปทำมามาเป็นหมาหนูได้ยังไงก็ไม่รู้หาว่าหมาหนูไปกัดเขาอะไรเขาอย่างเงี้ย
จริงแล้วอะตามหลักความเป็นจริงของหมาพิษบูอะ

แต่เขาพูดว่าหมากัดแล้วก็ไปหนีไปเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่นิสัยของหมาพิษบูเลย
เราเราไม่ได้ว่าเรายอมรับนะคะ
ในโรงพักหนูก็ปฏิเสธทุกข้อเก่าหาเพราะว่าเขาไปแจ้งความกล่าวหาหนู
อ่าหนูก็ปฏิเสธทุกข้อเก่าหาค่ะ
คือที่เราต้องไปเพราะว่าเขาใช่
ใช่ที่เราต้องไปเพราะว่าเขากล่าวหาเรา
อ่าแต่ในใบนั้นเราไม่ได้ยินยินยอมรับผิดเลย
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าหมาเป็นหมาเราหรือเปล่า
เขามาพูดแบบนี้เขาเขาพูดผิด

คือยังยังไม่รู้ว่าสรุปยังไงแต่มันต้องฟังความสองข้างแบบนี้แหละ
ใช่ไหมคะในเมื่อสองคนเล่าคนละเรื่องกัน

คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านบอกแบบนี้ค่ะเคยเห็นหน้าเจ้าเพชรกับเจ้านินอะ
หมาพิษบูสองตัวนี้เห็นตั้งแต่ยังเด็กเลย
มันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นมันชอบออกมาวิ่งเล่นที่บ้านจริง
เคยวิ่งมาเล่นบ้านของเขาด้วยแต่มันไม่เคยกัดใครอันนี้เขายืนยัน
วันเกิดเหตุเขาอยู่บ้านเขาได้ยินเสียงรถล้มดังโครมก็ออกมาดู
เขาเห็นกลุ่มหมาจรจัดแต่มันวิ่งหนีไปหมดแล้ว
ไม่เห็นหมารุมกัดเลย ส่วนตัวเขาไม่เชื่อว่าเจ้าเพชรพิษบูลจะเป็น ตัวที่ไปกัดป้า
เพราะจริงซอยนี้เนี่ยหมามีมากกว่ายี่สิบตัวแล้วเป็นหมาแม่ลูก
อ่อน ก็ได้ยินเสียงรถล้ม แล้วพอมีเสียงรถล้มปุ๊บหมามันก็วิ่งแตกกันไปคนละทางอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอ วิ่งออกไปดูหน้าบ้านก็เห็นคนเจ็บเขา ล้มอยู่หน้าบ้านแล้วครับ สภาพตอนนั้นเป็นยังไง
ก็มีเลือดออกตรงขมับตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ความหน้าอยู่ครับเหมือนเขาบอกว่าไม่ได้รุมกัดนะครับ
เพราะว่าพอมีเสียงรถล้มไม่ถึงไม่ถึงสองวิหมาก็วิ่งเข้าบ้านแล้วอะครับ
คือจังหวะที่คนล้มแล้วหมามันจะกัดมันต้องน่าต้องใช้เวลามากกว่านั้นหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามีเสียงรถล้มแล้วก็หมาก็วิ่งเข้าบ้านเลยคือ
มันมันแค่ประมาณหนึ่งถึงสองวิอะครับหมามันน่าจะแบบไม่น่ารุมกัดได้อะค่ะ
อืม ก็ไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ชาวบ้านหนึ่งให้การแบบนี้ค่ะ เออ
นี่ถ้าถ้าพี่ถ้าพี่เขาเล่าเนี่ยเหมือนกับไม่ได้โดนหมากัดเลยนะ นั่นน่ะสิ
ชาวบ้านสองมาอีกคนแล้วกันแหมมันต้องหาข้อมูลให้ครบจริงนะ อ้าวอ้าว
ชาวบ้านสองบอกว่าเคยถูกหมาพิษบูบ้านนี้ไล่กวด
แล้วก็พยายามจะกระโจนใส่แต่ไม่เคยถูกกัด
แต่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าไม่ทันระวังตัวหรือว่าขี่หนีอะ
มันกระโจนใส่ก็คงจะรถล้มเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ปกติใช้เส้นทางนี้กลับบ้านเป็นประจำแต่พอเจอหมาไล่ก็ไม่เอาดีกว่า
เปลี่ยนเส้นทางเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
ก็สังเกตประมาณว่าหมาตัวหน้าตาแปลกเหมือนพิษบูเนี่ย
มันได้ไล่ผมแบบสามครั้งนะครับไล่แบบไล่เงียบอะ
แล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็บินหนีทันทั้งสามรอบแล้วก็เราก็สืบสืบถามว่าหมาใคร
โดยแล้วก็มาทราบว่าเป็นหมาคนที่มาปลูกบ้านอยู่ใหม่นะครับแต่หมาตัวเนี้ยมันจะมาเล่นอยู่ตรงบ้านข้างทางเนี่ย
ของของจุดเกิดเหตุเนี่ยประจำนะครับซึ่งผมโดนไล่ทุกวัน
บางทีก็โดนเช้าบางทีก็โดนเย็นนะครับ ลักษณะ ลักษลักษณะเอาจริงเลยไหม ไล่เอาจริง
ไล่เงียบเลยอะครับไล่มาเรามารู้อีกทีก็มาถึงรถแล้วอะ
ถ้าบิดถ้าบิดหนีไม่ทันก็ อาจจะโดนกัดหรือว่าอาจจะเสียหลักคว่ำประมาณนี้ครับ
อืม คุณผู้ชมคะตัวหลังนั่นไม่ใช่นะคะ
ผมอ่านสายตาเขาออกนะ ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะเนี่ยทำไมคะ
ลักษณะเขาอยากออกทีวีค่ะอยากออกไทยรัฐนิวโชว์วันนี้ได้ออกแล้วนะลูกนะ
อะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันตอนนี้คือเรื่องมันคนละทิศคนละทางกันไปหมดเลย
ไม่รู้จะสรุปยังไงเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนึกว่ามีการตั้งทนายแล้วแจ้งความกันแล้ว
ต้องไปสู้กันในชั้นศาลต่อค่ะเพราะป้านุ้ยแกยืนยันว่าเจ้าเพชรพิษบูเป็นตัวที่กัดป้า
แต่เจ้าของบอกว่าไม่ใช่ป้าหาหลักฐานมาว่ามันคือคมเขี้ยวของหมาหนูจริง
จริงแล้วถ้าดูเรื่องของหลักฐานทางการรักษาทางการแพทย์มันเช็คได้นะ
ผมกำลังจะพูดถึงว่าต้องไปดูว่าคุณหมอเนี่ย
บอกว่าบาดแผลนั้นน่าจะเกิดจากอะไรเพราะว่าคุณหมอดูแผลเนี่ยน่าจะรู้
ใช่ค่ะซึ่งคุณหมอจะรู้ได้เลยว่าหมากัดหรือรถล้ม ถูก
แล้วถ้าเป็นหมากัดจริงถ้าเอาเขี้ยวมาเทียบกันกับรอยแผล
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตรวจสอบได้ไหม
แต่เรื่องนี้ยังไงก็คือต้องสู้กันในชั้นศาลต่อค่ะ